ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โหกลางดงมรณะ
แค่เห็นพาดหัวนี่ก็กลัวเพราะมันเป็นเหตุวินาทสันตโรแบบ

คุณคิดดูสิรถเทรลเลอร์น่ะยี่สิบสองล้อที่บรรทุกหินมา
ไปชนรถคันอื่นรวมแล้วสิบหกคันนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้คนเจ็บคนตายมีนะคะ
ดูสภาพสิหน้ารถแต่ละคันโอ้โหที่โดนชน
แล้วคุณเห็นรถพยาบาลใช่ไหมฮะรถฉุกเฉินนั่นแหละฮะ

เป็นคันที่มีคนตาย
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นค่ะคือชนกันระเนระนาดแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทั้งคนทั้งรถรถฉุกเฉินสภาพก็พังยับเยิน
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำคนเจ็บที่ติดอยู่ในรถหลายราย
นำตัวออกมาก่อนแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคือตรงบริเวณถนนมิตรภาพ
ช่วงทางลงมกลางดงที่กิโลเมตรที่สามสิบหก

ใครเคยไปเส้นทางนี้รู้เลยว่ามันเป็นทางเนินนะ

ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังฮะถนนเส้นใหญ่นะครับ
แล้วคุณคิดดูสิรถคันต้นเหตุเนี่ย
เทรลเลอร์ยี่สิบสองล้อที่บรรทุกหินหินแม่น้ำโขง
สำหรับแต่งสวนเขาเอาใส่กระสอบปุ๋ยใช่ไหม
แล้วบรรทุกมาน้ำหนักเป็นตั้งกี่ตันไม่รู้กี่ตันนะคะ
ดูสิปรากฏว่าพวกหินต่างมันกระจายเกลื่อนถนนแบบนี้เลย
รถรอบด้านนะคะสี่ด้านพังเสียหายหมดเพราะว่าไปเฉียวชนกับคันอื่น
ด้านหน้าเทรลเลอร์ก็มีรถกระบะโดนชนท้าย
ด้านขวาเทรลเลอร์ก็มีเก๋งอีกสองคันถูกเฉียวชน
อัดอยู่กับ กาดเรลคอนกรีตเสียหายกาดเรลที่เป็นคอนกรีตเนี่ยพังเสียหายหมดเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นรถเทรลเลอร์ไปเฉียวชนกับรถคันอื่น
อย่างที่บอกว่ารวมถ้าเกิดรวมรถเทรลเลอร์ด้วย
ก็คือเป็นสิบหกคันโดนอะไรบ้างอะ
รถตู้สองรถกระบะสี่เก๋งอีกเก้าครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเจ็บเนี่ยนะคะหกคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งศพ
ศพที่เสียชีวิตเป็นผู้โดยสารที่กระเด็นออกมาจากรถ
แล้วก็โดนรถทับโอ้ยกู้ชีพต้องเร่งช่วยเหลือ
แต่ท้ายที่สุดก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ

คนขับรถที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังว่า
ผมมาจากขอนแก่นจะเข้ากรุงเทพนะ
ทางข้างหน้าน่ะมันมีอุบัติเหตุรถติดผมก็ชะลอแล้วอะ
แล้วผมก็ขับอยู่ในเลนส์ปกติของผมเลย
แต่รถเทรลเลอร์เนี่ยแหวกลงมาแล้วก็มาชน
คนที่นั่งรถของผมได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวลองฟังเสียงคนขับรถกู้ชีพหน่อยค่ะ

อยู่ในเลนปกติ เขามายังไงว่าเขาลงลงผมไม่รู้เรื่อง
เลยเพราะว่าผมมารู้อีกทีก็คือรถมัน สะบัดออกมา ใช่ครับ สาหัสครับไปโรงพยาบาลมวกเหล็ก ของพี่ อาสากู้ชีพร่วมกตัญญู มีคนเจ็บมาด้วยไหมตก

เป็นเพื่อนผมครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ประทึกจริงนะฮะ

หลังเกิดเหตุตำรวจควบคุมตัวคนขับรถเทลเลอร์

ตอนที่เห็นเทลเลอร์มาข้างหลังคือมองกระจกสองหลังนะคุณนะ
ปรากฏรถคันนี้พุ่งตรงแล้วมากวาดหมดเลย

ปรากฏว่ามีกลิ่นแอลกอฮอลหึงเลยและมีอาการมึนเมา
ทีนี้ครับก็ต้องนำตัวรีบออกมาจากจุดเกิดเหตุ
เพราะกลัวเจ้าของรถอีกทั้งสิบห้าคัน
และคนที่โดยสารมาที่มีทั้งเจ็บและมีคนตายเนี่ยนะครับ
กลัวว่าจะมารุมประชาธรรมนายอนุสร
ตำรวจคุมตัวไปสพกลางดง

ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้ สามร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
กฎหมายกำหนดเท่าไหร่ฮะ ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกินหนักมากนะ

ลงจากรถมาเขาบอกว่ากลิ่นละมุดหึงไปหมดเลย
ทะลุเลยนะฮะเป็นสามร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วทีนี้มีการตรวจปัสสาวะคนขับเพื่อจะตรวจอะไรอีกคุณ
หาสารเสพติดล่าสุดผลออกมาไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะครับก็เมาอย่างเดียวนะฮะ
ส่วนการจราจรเมื่อคืนโอ้โหปิดถนนขาลงคุณเจ็ดเลน
ถนนใหญ่ตรงนี้เจ็ดเลนนะฮะปิดกว่าสองชั่วโมง
ปิดการจราจรชั่วคราวรถจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพติดยาวสิบสองกิโลเมตรนะฮะ
เจ้าหน้าที่เก็บซากรถทั้งหมดรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลกลางดงอบตพญาเย็น
ฉีดล้างทำความสะอาดคราบน้ำมันที่อยู่บนถนน
ก่อนจะเปิดการจราจรต่อ นี่เมื่อคืนนะระทึกนะ ใช่ค่ะ
จะส่งฟ้องนายอนุสรแล้วก็เดี๋ยวต้องเตรียมนัดประกันบริษัทประกันภัยเนี่ย
เจรจากับรถผู้เสียหายอีกสิบห้าคันกับคนเจ็บด้วย
ทีนี้สาเหตุคือเขาบอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะ
ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นมันมีอุบัติเหตุอยู่รถก็ชะลอชะลอชะลอไง
แล้วไม่รู้เทรลเลอร์คันนี้คงจะเบรกไปเรื่อยเบรกไปเรื่อย

เออทีนี้ตัวนายอนุสรเขาก็ต้องโดนแจ้งข้อหา

ส่งตัวไปฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัว

คือตอนนี้เขาก็เปิดการจราจรตามปกติแล้ว
แต่ว่าการที่จะขับรถช่วงมกลางดง
เป็นระยะทางมันยาวมันชันแล้วมันเป็นโค้งเกือบสองกิโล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
ตัวของนายอนุสรไปฝากขังศาลต่อแล้วพร้อมคัดค้านการประกันตัวนะคุณนะ
โทษจำคุกหนักสุดก็ไม่เกินสิบปีแล้วนะครับ